มาดูกันต่อนะคะกับพี่นีโน่ค่ะคุณพ่อของดิฉันค่ะคือเขาก็ต้องไปเคลียร์ให้ค่ะสำหรับพี่โอวรุฒนะคะเป็นเพื่อนซีแต่ล่วงลับไปแล้ว
กับกรณีที่เป็นคดีความเรื่องมรดกนี่แหละค่ะ
ลูกของพี่โอวรุธทั้งสองท่านนะคะ
ทำบุญให้พี่โอด้วยค่ะส่วนข่าวเมาส์ข่าวลือที่บอกว่าพี่นีโน่เนี่ย
ไปเชียงใหม่บ่อยเนี่ยไปแอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยไว้หรือเปล่านะคะ
พี่โน่บอกว่าเรื่องจริงก็คือพี่มีบ้านจริง
แต่เป็นบ้านที่เป็นบ้านเป็นโฮม บ้านไม่เล็กไม่น้อย
ใช่แล้วคือตอนนี้คือบ้านหลังใหญ่อะ
ซ่อมแซมไปแล้วแต่บ้านเล็กน่ะที่เป็นเรือนเล็กน่ะ
ยังไม่ซ่อมแซมตอนนี้หาเงินอยู่พี่โน่ไม่มีเงิน
แกบอกว่าอย่างงี้จ้าจ้าจ้าอ่ะพี่ปานทั้งหมดเลยดีกว่าจากพี่นีโน่ค่ะ
บ้านพี่โอตอนนี้ก็มีแม่บ้านดูแลอยู่ก็รอเดี๋ยวรอเรื่องราวของการมอบบ้านให้กับ ลูกของโอทั้งสองคนครับ
สร้างไว้นานแล้วจะสามสิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วบ้านมันเก่าแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำการซ่อม
นี่ยังไม่มีตังค์เลย อ๋อหมายถึงว่าบ้านเล็กบ้านน้อยไงเหรอคะ
ไม่ใช่มันในบริเวณบ้านมันมีหลังเล็กกับหลังใหญ่หลังเล็กก็ซ่อมให้คุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือหลังใหญ่บ้านรวม